ลุงใจเฮี่ยมจับแมวฟาดตายคามือคือจับหางเลยนี่นี่รักแมว

อันนี้พี่เบิร์ตเอาจริงเราเข้าใจนะว่าแมวเราไม่ได้น่ารักสำหรับทุกคน

ก็นั่นน่ะสิมันก็เป็นคำถามที่สังคมถามเหมือนกัน

เอาล่ะครับคุณผู้ชมฮะ เป็นเรื่องล่ะเป็นเรื่องล่ะ อยากดู
โอ้คนรักแมวก็ ทำใจนิดนะฮะกับภาพข่าวนี้นะครับ
แล้วฟาดลงแบบนี้เหมือนที่คุณผู้ชมเห็นไป
ต่อหน้าต่อตาเจ้าของคือไม่พอใจ

แมวเนี่ยมาวิ่งเล่นในในบ้านคุณลุงนะ

กรุงเทพมหานครไปคุยกับนางถาวรอายุห้าสิบเอ็ดปี
แล้วก็ลูกสาวอายุสิบแปดปีเจ้าของแมวเล่าบอกว่า
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ก่อนเกิดเหตุกำลังจะเอาอาหารแมวเนี่ย
มาให้แมวสังเกตเห็นโซโต

เป็นแมวพันธเปอร์เซียผสมสก๊อตทิศโฟ

สกอตตี้โฟก อ่าโอเคนะ อ่าตัวเมียอายุสี่เดือน

แต่เหลือแค่ตัวเดียวแล้วจากทั้งหมดสองตัว
จากนั้นเพื่อนบ้านวิ่งหน้าตาตื่นแมวโดนตีแมวเธอโดนตีแมวเธอโดนตี
โอ้โห ก็บอกว่าเพื่อนบ้านห่างไปสี่หลัง
เป็นชายสูงอายุนะครับก็เอาแมวฟาดลงกับพื้นแบบนี้
ผู้ชายก็ถือแมวอยู่ในมือแล้วก็เหวี่ยงลงให้ดูต่อหน้าด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็เอาหลักฐานไปแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับคู่กรณีนะฮะ
เพราะว่าแมวตัวนี้เนี่ยลูกสาวเก็บเงินซื้อมาในราคา สามพัน บาท
เดิมเนี่ยจะซื้อตัวเดียวแต่คนขายบอกเดี๋ยวมันเหงาแถมไปอีกตัวแล้วกันนะ
ก็เลยได้มาสองตัวแล้วที่ผ่านมาเนี่ยจะเลี้ยงแมวไว้ในบ้าน
ใส่กรงไว้นะใส่กรงไว้ตลอด
ที่บ้านก็จะมีตะแกงเนี่ยล้อมเอาไว้นะมิดชิด
แต่เธอก็ยอมรับว่ามันก็หลุดออกไปบ้างแหละนะ
ขณะที่ลุงเทียนลุงเทียนคือชายสูงอายุท่านนี้เปิดใจบอกว่า
แมวเข้ามาอยู่ในบ้านของเขาเนี่ยพยายามไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป
เอาไม้เขียแล้วก็ไม่ไปก็เลยจับหางแล้วเหวี่ยงฟาดกับพื้นแบบนั้นแล้ว
เพราะลุงไม่ชอบแมวฮะ สิ่งที่ทำลงไปผิดไหมลุงบอกไม่ผิด
ไม่ผิดคนที่ผิดเจ้าของแมวที่ไม่ยอมทำกรงให้มันอยู่
ปล่อยมาเพ่นพ่านทำไมอะช่วยไม่ได้ลุงบอกแบบนี้ผมไม่ได้พูดนะ
ลุงบอกช่วยไม่ได้นะแล้วก็ไม่ขอโทษด้วยแล้วทำไมต้องขอโทษก็ลุงไม่ผิดอะ
ระหว่างนักข่าวกำลังพูดคุยกับลุงเทียนอยู่มาแล้วครับ
เจ้าของแมวมาถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมคงรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นไปดูครับ
ไม่ขอโทษไม่ผิด น้องน้องจะดำเนินคดีไหม ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ สุดเลยไปเลยศาลน่ะไปเลยแค่ศาลไปเลย เออไปเจอกันที่ศาลจบ โอเคโอเค
ลุงก็ตาถลึงดูน้องเจ้าของแมวก็ ไม่ยอมอะ เข้าใจอะเจ้าของ
โอ้ย นะฮะอ้าวต่างฝ่ายไม่ยอมลุงเทียนก็บอกฟ้องมาก็ฟ้องไป
อันนี้ก็ฝ่ายหญิงก็จะฟ้องทารุณกรรมสัตว์นะส่วนลุงเทียนก็บอกอะบุกลุกเดี๋ยวว่ากันไป